อยู่ตรงเนี้ยเออแต่ว่ามันลงมามันโดนสังกะสีมันก็จะเสียงดังว่าเขาอาจจะตกใจคนที่เขาเดินผ่านไปผ่านมา
แต่ว่ามันไม่กระเด็นออกนอกหรอกกระเด็นอยู่ในพื้นที่ผมนี่แหละครับ
มันก็ตกอยู่ช่วงนี้แค่นั้นเองครับ

แต่นี้พอตัดลงมาช่องนี้มันไม่โดนสังกะสีมันก็ตกอยู่ช่องนี้นะครับ
เพราะว่าตอนแรกมันลงมามันก็มันกระเด็นมาแถวนี้มั่ง

ครับทีนี้ตัดเหล็กออกเป็นช่องแล้วมันก็ไม่ไปไหนหรอกครับ
บอกว่าชาวบ้านเขามีแบบแจ้งว่ามันตกเฉียดหัวเฉียดอะไรเขาพวกเนี้ย

พวกผมทำก็ตกอยู่ช่วงนั้นนะแต่ว่า
แต่เสียงมันดังว่ามันลงมามันโดนสังกษีนะครับ
เสียงดังอะเสียงดังมากแหละ
แต่ว่าตกออกมาข้างนอกไม่มีครับ